ความเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเวลาเรานำเสนอความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แล้วมันได้รับการแก้ไขเราก็ใจชื้นนะ
กรณีที่รถร่วมขอสมกสาย๑๒
เขาบอกว่าหยุดให้บริการชั่วคราวเนี่ยค่ะ
แล้วจู่บอกว่าปิดกิจการถาวร
กลายเป็นว่าห้าสิบชีวิตเป็นพนักงานของสายหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย
ปรากฏว่าถูกลอยแพร่กลายเป็นคนตกงาน
ทีนี้ถามว่าประกันสังคมเขาจะได้รับเงินเยียวยาไหม
คือก่อนหน้านี้ค่ะมันมีปัญหากันระหว่างพนักงานกับนายจ้าง
ลักษณะคือ อาจจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิด
แล้วเรานำก็นำเสนอข่าวนี้ที่สุดแล้ว
เขาได้รับเงินจากประกันสังคมนะคะ
เราดีใจด้วยจริงค่ะหลังจากที่เรานำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปนะคะ
ปรากฏว่าก็ได้รับการแก้ไขทางเจ้าของบริษัท
มีการนัดตัวแทนลูกจ้างพนักงานขับรถ
แล้วก็พนักงานเก็บค่าโดยสารมาพูดคุย
เกี่ยวกับเงื่อนไขที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา
จากทางบริษัทแล้วโดยตัวแทนจากบริษัทค่ะ
ก็คือคุณพัทรวดีกล่อมจรูน
รับบอกว่าก่อนหน้านี้ เกิดจากการสื่อสารที่เข้าใจผิดพลาด
ระหว่างบริษัทแล้วก็ลูกจ้างยืนยันว่า
บริษัทไม่มีเจตนาลอยแผ่พนักงาน
โดยบริษัทจะช่วยเหลือเป็นเงินจำนวนหนึ่ง
กับพนักงานทุกคนภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ยืนยันว่าบริษัทไม่สามารถเดินรถต่อไปได้อีก
เพราะที่ผ่านมาบริษัทเจอวิกฤตอย่างหนัก

พอพิษเศรษฐกิจมาประจวบเหมาะกับพิษโควิด
ก็กลายเป็นว่าขาดทุนสะสม
เพราะฉะนั้นต้องหยุดกิจการไม่สามารถเดินรถต่อไปได้อีกค่ะ ลำบากมากแต่ว่าบริษัทก็ต้องพยุงไปให้รอดด้วยว่าเลี้ยงพนักงานมาก พอดีมีโควิดซึ่งทุกคนก็ไม่คาดคิด
ว่ามันจะเกิดขึ้น ถ้าหากบริษัทยังสามารถเดินรถได้เนี่ยบริษัทต้องมีเงินทุนอีกก้อนใหญ่มหาศาลเพื่อมาอุดรูรั่วของทุกเดือนเจตนาไม่มีที่จะลอยแพเขา
แต่ด้วยเศรษฐกิจมันไปไม่ได้จริง
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปกู้ได้

ดังนั้นวันนี้เราอธิบายน้องเขาเขาเข้าใจ
เพราะว่าเขาก็ลำบากเขาต้องกลับบ้าน

บริษัทก็เลยมองว่างั้นบริษัทน่ะ

ในสิ่งที่บริษัททำได้

มันก็ไปกันได้มันก็เลยจบ

ที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนต่าง

คือพนักงานของบริษัทนี้

ลักษณะคือเหมือนถูกผู้ประกอบการ
เซ็นให้ออกจากงานไว้ก่อน

เนี่ยนะคะแต่เอาล่ะคุยกันแล้วจบนะคะ

คุณ ทิพลาวันตันเรือง
ตัวแทนพนักงานรถร่วมขอสมก

พอใจนะพอใจในข้อเสนอของทางบริษัท

พร้อมกับมีการยกมือไหว้ขอโทษขอโพยด้วย

ลักษณะก็คือทำให้

ได้รับความเสียหายก็ขอโทษกันไปค่ะ

หลังจากนี้ต้องไปตรวจสอบเรื่องของเกณฑ์

แต่ละคนซึ่งต้องไปดู

ยืนยันว่าทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา

แสดงความดีใจด้วยเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญนี่แหละ